สำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่นะครับแล้วก็อยากที่จะอุดหนุนช่วยชาวนา
ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ตลาดข้าวไทย
เพราะตอนนี้มีอยู่หลากหลายผลิตภัณฑ์ทั้งข้าวหอมมะลิแท้จากนาข้าว
ไปจนถึงสินค้าแปรรูปจากข้าว
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการซื้อผลิตภัณฑ์จากชาวนาโดยตรง
ผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิหลากหลายรูปแบบจากชาวนาตัวจริง

เพื่อเป็นของขวัญส่งความสุขปีใหม่ สองพัน
เทศกาลของขวัญจากข้าวที่กรมการข้าวจัดขึ้น
เพื่อเพิ่มช่องทางการขายข้าวให้กับชาวนาไทยค่ะ
คนซื้อถ้ารักที่จะ สืบสารข้าวไทย
เป็นสมบัติของประเทศเนี่ยก็คือ
สามารถที่จะซื้อข้าวเป็นของฝากได้
ซื้อข้าวเป็นของฝันในเทศกาลให้ของฝัน
ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มัสปีใหม่นะครับ
ซึ่งทำไมที่ผมพูดอย่างนั้น
เพราะว่าเรามีข้าวที่หลากหลายชนิด
มี สินค้าข้าวมากกว่า ยี่สิบสอง ชนิดพันธุ์
แปลว่าถ้าท่านอยากได้ข้าวทางภาคใต้

ข้าวหอมกระดังงาอย่างนี้

ซึ่งตลาดทั่วไปไม่มี

จะได้พบกับข้าวสารหอมมะลิแท้คุณภาพดี
ที่นำมาหุงให้ชิมกันร้อน

แล้วค่อยไปเลือกซื้อหาจากในงานได้เลยค่ะ
แค่ลองดมใกล้ก็ได้กลิ่นหอมอ่อนแล้วค่ะ
ลัดดาสันประโพนตัวแทนชาวนาจังหวัดสุรินทร์บอกว่า
ข้าวที่นำมาขายในงานนี้การันตีคุณภาพ
และมองว่างานนี้จะเป็นการช่วยชาวนาให้สามารถขายข้าวได้ราคาอย่างแท้จริงค่ะ
จากปกติจะขายข้าวเปลือกได้เพียงกิโลกรัมละ แปด บาท
แต่เมื่อนำมาสีแล้วแพ็คขายเองสามารถขายได้ในราคากิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทค่ะ
แต่แม้ว่าชาวนาจะได้เงินมากขึ้นนะคะ
แต่คนซื้อกลับซื้อข้าวได้ถูกลงเมื่อเทียบกับราคาตลาดค่ะ
หรือถ้าใครสนใจแบบแพ็คพร้อมมอบเป็นของขวัญแนะนำข้าวจากศูนย์ข้าวสหกรณ์ไทย
ไอเดียเก๋นำข้าวมาแพ็คในกล่อง

คือข้าวหอมมะลิข้าวกล้องมะลิและข้าวอินซี
ขายเพียงชุดละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
เหมาะกับการเป็นของขวัญปีใหม่พร้อมมอบได้ทันที
จากในงานนี้นะคะจะมีข้าวกล้องหอมมะลิข้าวหอมมะลิมาขายในราคาที่ยุติธรรมแล้วนะคะ
ภายในงานยังมีสินค้าแปรรูปที่น่าสนใจค่ะ
หนึ่งในนั้นนั่นก็คือเค้กข้าวกล้องค่ะ
ที่มีคุณสมบัติที่ว่ากินแล้วไม่อ้วนนั่นเองค่ะ
เค้กหน้าฝอยทองแต่งด้วยเชอรี่แดงสดแบบที่เห็นนี้ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ
เพราะทำจากข้าวกล้องงอกโดยราคาที่ขายเฉพาะงานนี้ลดเป็นพิเศษจากปอนด์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
เหลือเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
เค้กข้าวกล้องงอกของเราเนี่ยเราผลิตจากข้าวกล้องงอกหกสายพันธุ์
ซึ่งปกติแล้วข้าวกล้องของเราเนี่ยเป็นข้าวกล้องที่ผลิตมาจากข้าวหกสายพันธุ์บวกสามธัญพืชนะคะ
คือมีคุณค่าในการรักษาโรคอยู่แล้วนะคะ
แล้วกระบวนการผลิตของเราก็คือข้าวของเราเนี่ยจะไม่มีแป้งและน้ำตาล
ดังนั้นเมื่อเราเอามาแปรรูปมาเป็นเค้กเนี่ยค่ะ
มันเลยอุดมไปด้วยโปรตีนและคุณค่าทางอาหารมากกว่าเค้กปกติค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสินค้าข้าวแปรรูปอื่นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
อย่างเซรั่มข้าวสังหยดของดีจากพัทลุงที่สปาส่วนใหญ่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย
หรือจะเป็นแชมพูครีมทาผิวไปจนถึงสบู่จากข้าว
ฝีมือเกษตรกรไทย หากใครสนใจไปจับจ่าย หาของขวัญแบบใช้ได้จริงต้องงานนี้เลยค่ะ
สำหรับงานนี้นะคะจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม
ที่โรงเรียนข้าวและชาวนากรมการข้าวค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน